ดื่มเหล้ากันริมหาดที่จังหวัดระยองคงกะว่าจะดื่มกันโต้รุ่งไปเลยอะค่ะ
พอดื่มแล้วเมามองหน้ากันทะเลาะกันตีกันนะคะ
ตำรวจไประงับเหตุกลายเป็นว่าตำรวจโดนไปด้วย
โอ้โหแล้วมันวุ่นวายมากกว่าจะนำสองฝ่ายไปเคลียร์กันที่โรงพักนู้นเล่นเอาเช้าเลยค่ะ

ไอ้หนุ่มใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้คนไหนที่ทำ

ลงมาถึงด่าเจ้าหน้าที่เลย
โลมาถึงชี้หน้าเจ้าหน้าที่เลย
เออเดี๋ยวมาถึงชี้หน้าเจ้าหน้าที่
เกินไหว
ลงมาทำไมไม่พูดทำไมไม่พูดให้ดี

ผมพูดบอกไว้ว่าผมโดนล่อก่อน

อย่าดู พี่ลงรถมาพี่จะฟักปืนแต่แรก ไหนปืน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
กลายเป็นว่าด่าตำรวจแทนค่ะ

ตำรวจสพเมืองระยองมาระงับเหตุวัยรุ่นตีกัน
คือตอนไปถึงเนี่ยอยู่ฝ่ายเดียวและอีกฝ่ายนึงไม่อยู่กันแล้ว
และไอ้ฝ่ายที่เหลืออยู่เมาค่ะ
มีรถเก๋งมีรถจักรยานยนต์ถูกทุบเสียหาย
อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนหนีอะนะคะคุณผู้ชมหนีไปป่าแถวตรงนั้นน่ะเนี่ย

คือมีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งที่เมาอยู่อะค่ะก็โวยวายด่าตำรวจ
หาว่าตำรวจจะไปทำร้ายเขาตำรวจก็พยายามบอกว่าให้พูดดี

ผู้หญิงอีกคนก็พยายามจะให้ตำรวจหยุดถ่ายคลิป
แต่ตำรวจเขาก็ต้องถ่ายเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
สุดท้ายวัยรุ่นที่อยู่ตรงนี้คว้าโทรศัพท์มือถือของตำรวจแล้วคว่างลงพื้นเลยนะคะ

ตำรวจก็เลยต้องรวบตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วก็พยายามไปจับกลุ่มวัยรุ่นอีกฝ่ายหนึ่งที่ทะเลาะวิวาดกันด้วยค่ะ

เครื่องโทรศัพท์มาให้ผมถ่ายคลิป

ครับแล้วเขาถือมีดเดินมาปี

ผมต้องถอยนะครับถอยเพื่อป้องกันตัวครับ
ทีนี้ค่ะคือวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงเขาบอกว่า
วัยรุ่นกลุ่มที่ด่าตำรวจเนี่ย
เขานั่งดื่มเหล้ากันชายหาดจนตีสามกว่า
ฝนมันตกหนักเลยพากันไปหลบฝน

คืออีกฝั่งนึงเขาก็อยู่อีกซุ้มนึง

แต่ว่าไอ้สองซุ้มเนี่ยมันห่างกันแค่สิบเมตรค่ะ
ทีนี้เมาทั้งคู่หันมามองหน้ากัน
ใส่กันเลยมีทั้งมีดทั้งไม้ชุนละมุนเลยนะคะ
บ้างก็หนีเอาตัวรอดลงทะเล
ก็วิ่งหนีเข้าป่ากันไปบ้าง
คือวัยรุ่นที่โวยวายตำรวจเนี่ยค่ะ
ไปทุบรถของวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง

ขอไม่ได้แล้วแค่นี้ผมอย่างนี้ผมขอไม่ได้หรอก เรามานั่งนั่งนั่งกินกันอยู่ที่ริมทะเลใช่ไหม ผมอยู่ตรงนั้นครับ มา มาหลบฝนครับ รถจอดรถรถมาใช้จอดในนู้นหมดครับ ตอนนี้ครับ มา หลบฝน ไม่ถึง นาทีหนึ่งเลยครับ เดินเดินฟันเลย ผม งงมากเลย ผมอยู่ตรง นู้น แต่พอดีฝนมันตกใช่พี่ลง รถได้ไม่ถึง ไม่ถึง นาที เลยอะเขาเดินมามีอะไรมีอะไรประมาณเนี้ย ไม่ไม่ไม่ไม่รู้จักเลยพี่ไม่ไม่รู้จักเลย ไม่มีไม่มีครับไม่มี รถ มอเตอร์ไซค์จอดในนู้นหมดครับเนี่ย ผมขอร้องผมยกมือวันนี้เออผมยกมือไหว้มันก็ไม่ฟังไม่ฟัง

ตำรวจก็ต้องพาวัยรุ่นที่ทะเลาะวิวาดกันทั้งสองฝ่ายเลย

ตกลงเรื่องค่าเสียหายอะไรกันด้วย
แต่คุณผู้ชมค่ะนี่พอไปถึงโรงพัก
ยังไม่หยุดเลยยังด่าตำรวจกันต่อ
หาว่าตำรวจทำร้ายอะค่ะจนตำรวจต้องพูดว่าใจเย็นใจเย็นเพราะตำรวจยังไม่ได้ทำอะไรเลย
คือทางวัยรุ่นก็พูดคล้ายกับว่าตำรวจไปบีบคอเขาใช่ไหมคะ
แต่ตำรวจก็พยายามจะอธิบายว่าไม่ได้ทำก็พยายามจะไปห้ามเหตุการณ์ที่ทะเลาะกัน
ทีนี้เรื่องของโวยวายตำรวจก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่สองฝ่ายที่เป็นวัยรุ่นทั้งคู่
ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ใส่กันทะเลาะกันเนี่ยค่ะก็ต้องมาคุยมาเคลียร์กันด้วยใช่ไหมคะ
สุดท้ายเขาบอกว่างั้นขอเลิกแล้วต่อกัน ทั้งสองฝ่ายบอกเลิกแล้วต่อกัน
จะรถเก๋งเนี่ยจะรถจักรยานยนต์เขาบอกว่า ต่างฝ่ายต่างซ่อม
ของใครก็ซ่อมกันเองอ้าวทีนี้แล้วคนเจ็บล่ะ
ต่างฝ่ายต่างรักษาตัวกันเองใครเจ็บก็จ่ายเอง
ตกลงมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเขาก็บอกว่าก็ต่างฝ่ายต่างเมา
ไม่เอาเรื่องกันต่างฝ่ายต่างก็เอารักษาตัวกันเองรักษาทรัพย์สินกันไปเองก็แล้วกัน
ตำรวจลงบันทึกประจำวันและตักเตือนไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะคะก็ปล่อยตัวไป
เพราะเขาบอกเขาไม่เอาเรื่องอะไรกันปล่อยตัวไปก็เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าอะ
แล้วโทรศัพท์มือถือตำรวจอะ นั่นน่ะสิตำรวจไม่แจ้งความอะไรเลยเหรอคะ
ไม่แจ้งข้อหาเลย ไม่ใช่ไปเอาเรื่องกันตอนหลังอีกนะไปตามราวีกันไม่เลิกอีกนะ